คุณผู้ชมคะทีมข่าวของเรายังคงเกาะติดบรรยากาศอยู่

ก็คือดูบรรยากาศอยู่ตั้งแต่เที่ยงคืนที่ผ่านมา
แล้วก็เมื่อช่วงเช้าก็มีรายงานเข้ามาว่า
เดี๋ยวจะต้องรอการประชุมก่อนช่วงสักประมาณแปดเก้าโมง
ว่าทางผู้ว่าจะมีแผนในการปฏิบัติงานอย่างไร
วันนี้ค่ะผู้สื่อข่าวของเราคุณวัชรีดวงใส

เพื่อที่จะตามติดชีวิตทั้ง สิบสาม ชีวิต
ที่ติดอยู่ในถ้ำให้กับคุณผู้ชมได้รับทราบนะคะ
ก็ได้มีการชี้จุดแล้วก็เป็นปล่องนะ

ค่ะหลังจากที่มีการสำรวจแล้วก็พบว่า
บริเวณตรงนั้นบริเวณทางด้านขวาของถ้ำเนี่ยนะคะ
มีปล่องอยู่ ซึ่งก็จากการสำรวจก็บอกว่า
บริเวณนี้แหละน่าจะมีเด็กทั้ง สิบสาม คนเนี่ยอาศัยอยู่
แล้วก็เชื่อด้วยค่ะว่าเด็กทั้ง สิบสาม คน
ได้ทำสัญลักษณ์ที่เป็นรองเท้าเอาไว้ให้ด้วยค่ะ
การปูพรมค้นหา สิบสาม ชีวิตผู้สูญหายในถ้ำหลวงค่ะ
วันนี้นะคะทางพลเอกวิรชัยพลตำรวจเอกวิรชัย
ทรงเมตตารองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
ก็ได้นำกำลังตำรวจแล้วก็สุนัขเคนายสองตัวค่ะ
สำรวจบริเวณผาหมี หรือจุดทางแยกฝั่งขวาของถ้ำหลวงค่ะ
ซึ่งหลังจากตำรวจมีแนวทางในการวิเคราะห์ความ
น่าจะเป็นค่ะว่าจุดบริเวณที่ เลยถ้ำไป
ที่เรียกว่าพัทยาบีชเนี่ยมีระยะทางประมาณ เจ็ด กิโลเมตร
ไม่น่าจะเป็นเส้นทางที่เยาวชนแล้วก็โค้ชทีมฟุตบอลเนี่ยเดินไป
เนื่องจากผู้สูญหายอาจจะคาดว่าภายในถ้ำมีมวลน้ำปริมาณมาก
จึงเกิดการตัดสินใจเดินไปบริเวณทางฝั่งขวาของถ้ำแทน

เพราะว่าแนวทางการสืบสวนของตำรวจมั่นใจค่ะ
ว่ากระเป๋าสตางค์แล้วก็รองเท้าที่น้องๆวางเอาไว้เนี่ย
อาจจะเป็นสัญลักษณ์ของความช่วยเหลือก็ได้ค่ะ
อย่างที่บอกค่ะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยเจ้าหน้าที่ได้มีการสำรวจทางฝั่งซ้ายของถ้ำค่ะ
วันนี้ก็มีการสำรวจทางฝั่งขวา
ซึ่งจุดที่นักสำรวจชาวอังกฤษชี้ว่ามีปล่องอยู่
ก็อยู่บริเวณทางขวาของถ้ำเช่นกันค่ะ
และสำหรับแผนการในวันนี้ของตำรวจก็คือมีสองวิธีค่ะ
เพื่อตรวจสอบข้อมูลของนักประดาน้ำแล้วก็หน่วยซีลที่เข้าไปสำรวจการดำน้ำ
แล้วก็จะมีการเดินสายไฟเบอร์ออปติกเพื่อป้องกันกระแสไฟฟ้ารั่วนะคะ
เพราะว่าบริเวณในถ้ำตั้งแต่ตอนเช้าจนถึงตอนนี้เนี่ยมีน้ำไหลออกมาบริเวณโถงด้านหน้าด้วยนะคะ
ส่วนอีกการค้นหาอีกหนึ่งวิธีก็คือการลาดตระเวนภาคพื้นดินค่ะ
ซึ่งตอนนี้ก็เจ้าหน้าที่ได้เริ่มออกเดินจากผาหมี
ซึ่งเป็นเขตติดต่อของถ้ำหลวงบริเวณฝั่งขวาที่คาดว่าเด็กน่าจะอยู่แล้วนะคะ
ซึ่งผู้เชี่ยวชาญทางด้านอังกฤษค่ะก็ได้ให้ข้อมูลที่เป็นประโยชน์กับเจ้าหน้าที่นะคะว่า
ในการเดินทางไปฝั่งขวามีระยะทางประมาณสามกิโลเมตรเนี่ย
เมื่อเดินไปประมาณ เจ็ดร้อย เมตร จะมีห้องโถงห้องที่หนึ่ง
ซึ่งมีขนาดความสูง สามสิบ เมตร กว้าง สอง เมตร
จากนั้นถ้าเดินไปอีกกว่า หนึ่ง กิโลเมตร ก็จะเจอห้องโถงอีกหนึ่งห้องโถงใหญ่
ที่มีขนาดความสูงประมาณ ห้าสิบ เมตร
และทั้งสองห้องโถงนี้ค่ะเจ้าหน้าที่เชื่อว่าจะมีปล่องอากาศ
และมั่นใจว่าทั้งสองห้องโถงนี้แหละจะเจอกับผู้ที่ สูญหายอยู่ขณะนี้นะคะ
นอกจากนี้ค่ะผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่สามสิบเจ็ดนะคะก็ได้ฝากถึงประชาชนนะคะ
บอกว่าอย่าเชื่อกระแสข่าวลือที่บอกว่าค้นหาเยาวชนทั้ง สิบสาม คนพบแล้ว
อยากให้ยืนยันแล้วก็ฟังการแถลงข่าวจากผู้ว่าราชการจังหวัดแล้วก็รองแม่ทัพภาคที่สามเท่านั้น
ที่จะเป็นผู้ให้รายละเอียดที่ถูกต้อง
หากใครสงสัยก็สามารถเดินมาถามได้ที่หน้างานนะคะ เพราะว่าไม่อยากให้ประชาชนเข้าใจผิดค่ะ
คุณผู้ชมคะเดี๋ยวเรามาดูบรรยากาศสดๆบริเวณที่ถ้ำหลวงกันหน่อยนะคะ
เพราะว่าตอนนี้แม้ว่าฝนจะทิ้งช่วงไปสักประมาณ สิบถึงสิบห้า นาทีค่ะ
แต่ว่าก็มีโปรยปลายลงมานะคะ ตอนนี้ก็มีเจ้าหน้าที่ค่ะที่คุณผู้ชมอาจจะเห็นเสื้อสีส้มๆนะคะ
กำลังเคลียร์พื้นที่ค่ะเพราะว่าบริเวณนี้เนี่ยนะคะรถเนี่ยถ้าจะสัญจรไปมาเนี่ย
ค่อนข้างที่จะลำบากค่ะเพราะว่าค่อนข้างที่จะแฉะทีเดียวนะคะเจ้าหน้าที่ก็จะมีการขนหินค่ะ
มาถมบริเวณนี้นะคะ เพื่อที่จะให้รถเนี่ยเข้ามาได้สะดวกมากยิ่งขึ้นค่ะ เพราะว่าถ้าฝนตกลงมาอีกเนี่ยรถจะไม่สามารถเข้ามาจอดด้านในได้แล้วนะคะ
ขอบคุณนะครับ ตอนนี้ก็ต้องจับตามองปฏิบัติการของเจ้าหน้าที่หลังจากมีคำแนะนำจากผู้เชี่ยวชาญจากต่างชาตินะครับ
ว่าให้ค้นหาทางด้านขวาด้วย เราค้นหาทางแยกด้านซ้ายอยู่นะครับ ตอนนี้อาจจะ ต้องแบ่งกำลังหรือว่ายังไงก็ต้องประเมินกันอีกว่าทางด้านขวาเนี่ยจะแบ่งกำลังในการไปค้นหาอย่างไร ใช่ ถูกต้องค่ะ
ใช่ค่ะ เพราะว่าเบื้องต้นเนี่ยนะคะที่นักสำรวจชาวอังกฤษเนี่ย มีการให้ข้อมูลกับทางด้านรองผบตรเนี่ยนะคะบอกว่าเด็กๆเนี่ยอาจจะอยู่ตรงนี้ตรงจุดนี้แล้วก็บอกว่าถ้าเกิดว่าเข้าไปทางขวาเนี่ยจะเจอโถงทั้งหมด สองโถงนะฮะครับครับ ครับ
ซึ่งมีปล่องอากาศเนี่ยเชื่อมต่อไปถึงข้างนอกด้วย แล้วก็คาดว่าเด็กๆ น่าจะอยู่ตรงฝั่งนี้ยังไงเดี๋ยววันนี้รอเกาะติดปฏิบัติการนี้นะคะ